ต่อเนื่องความแซ่บเลยดีกว่านะคะ

ใบเตยอาสยามนะคะต้องบอกว่า
ยุคนี้เป็นยุคของนางจริงนะคะเพราะว่าล่าสุดอย่างที่เราได้ติดตามไปนะ
ล่าสุดใบเตยออกมาบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่า
หนูจะหมดสัญญากับเฮียฮ้อแล้ว

ส่งทิ้งท้ายแต่ว่าที่จัดเป็นคอมโบเซตเลย

ละครบันลังลูกทุ่งค่ะคือร้องเดี่ยวเต็ม

จัดเต็มให้สาแก่ใจเพื่อนสาวชาวเราค่ะ

จริงพี่ภาวรีเวลาหนูมองหน้าเขา

ก็เลยชื่นชอบนี่แหละค่ะแม้ว่าจะอยู่ต่างค่ายก็สนิทกัน

เราชอบ เราเรารู้สึกว่าเขาเป็นแม่ผึ้ง มาตลอด

สาแก่ใจแน่ค่ะ รอ

ที่สุด ลูกสาวทุกคนเนี่ยอย่างนี้ชอบที่สุดแน่นอน
ต้องกรี๊ด แล้ว ต้อง กรี๊ดนะคะ

อย่างนี้คืออย่างชาวเรานะเกียมกรี๊ดแล้วนะแม่
คุณผู้ชมตอนสัมภาษณ์ร้อนมากนางเต้นที่ดูเลยนะคะ
นิดนึงนะคะเต้นเพราะว่าต้องโยกอะไรรู้ไหมคะ

นะคะไหนคุณก็ชอบเมาส์นะคะโยกเพราะว่ามันมีความสนุกไง
นะคะคนชอบเมาส์ว่าใบเตยทำศัยกรรม
แล้วยังไงล่ะคะควักเงินสิบล้านเปิดคลินิกไปเลย

แล้วก็คือเอาตัวเองเป็นบรรทัศน์นี่แหละค่ะ
ใครอยากหน้าปั๊วปังแบบใบเตยไปเลยค่ะ
เปิดนะคะวันที่สี่พฤษภาคมเนี่ยแถวเรียบทางด่วน
เธอบอกว่าคราวนี้เธอทำแบบจริงจังจริงใจไม่จกตาด้วยค่ะ

คนจะถามเรื่องใบหน้าเรื่องรูปหน้าว่าทำไมเล็ก
เพราะฉะนั้นคลินิกใบเตยเนี่ยจะเน้นเรื่องการปรับรูปหน้า

พฤษภาคม ค่ะเดี๋ยวเจอกัน อ่าเจอกันนะคะ ใช่ เจอกัน
ระหว่างสัมภาษณ์ที่ฉันพยายามมองหน้านางนะโอ้จริงมันได้รูปจริงนะ

ใช่มันมีการแบบเคล้าโครงอุ้ยศัยกรรมอย่าพูดคุณผู้ชม

ไม่รู้ว่าไปงานเขาแล้วไปเอากิฟต์เวอเชอร์กลับมานะแม่

ศัลยกรรมไม่เคยแม้